คุณตาวัยแปดสิบสองปีพาหลานสาววัยยี่สิบห้าไปแจ้งความขึ้น
โรงพักไปแจ้งความเลยนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะถูกญาติกันแท้วัยแปดสิบหกปีแล้วนะ

พยายามที่จะข่มขืนหลานคุณตาวัยยี่สิบห้าปีท่านนี้
แล้วหลานของคุณตาเนี่ยเป็นผู้ป่วยพิการทางสมองด้วยคุณ
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหลานบอกว่าห้าถึงหกครั้งแล้วนะคะ

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจโรงพักเจียงกลม
ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
หลังจากที่คุณตาวัยแปดสิบสองเนี่ย
พาหลานสาวพิการทางสมองวัยยี่สิบห้าปี
ไปแจ้งความว่าถูกชายชะลาอายุแปดสิบหกปี
ข่มขืนภายในบ้านพักของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ซึ่งตำรวจก็ลงพื้นที่เลยนะมาตรวจสอบ
พบผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุตอบว่าไงคะปฏิเสธ
บอกไม่ได้ทำอ้างบอกว่าสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน
แล้วหลานสาวของคุณตาวัยแปดสิบสองปีเนี่ย
เข้ามาหาที่บ้านเองตาของผู้เสียหายเล่าว่าไง
เล่าบอกว่าหลานสาวเนี่ยสติไม่สมประกอบมาตั้งแต่อายุสิบหกปีแล้ว

ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าของวันที่สิบหกคือเมื่อวานเนี่ย
ตามหาหลานสาวที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเขาอยู่บ้านอยู่ตรงข้ามกัน
พบว่าลูกสาวแล้วก็หลานเขยของผู้ก่อเหตุเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วตาอะไม่ไม่เจอใครก็เลยไปที่
ห้องนอนชั้นล่างของบ้านตรงจุดนี้แหละค่ะ
พบหลานสาวในสภาพนอนเปลือยกายอยู่ในมุ้ง
โดยมีผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ข้างนอกมุ้ง

ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุเดินออกมานั่งนอกบ้าน

แล้วตัดสินใจพาหลานสาวกลับบ้าน
หลังจากนั้นเมื่อสอบถามหลานสาวนะคะ

คุณตาบอกว่าหลานสาวบอกคุณตาบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยตาเท่าวัยแปดสิบหกปีเนี่ย
มขืนหลานสาวพิการทางสมองมา ห้าถึงหก ครั้งแล้ว
และทุกครั้งคนก่อเหตุจะให้เงินครั้งละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
แล้วก็บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
แต่ครั้งนี้ตาบอกว่าเห็นกับตาเองไง

ตัดสินใจพาหลานสาวไปแจ้งความนะคะ
บอกว่าจะขอเอาผิดกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ตอนนี้ทางตำรวจได้ส่งตัวผู้เสียหาย
ไปตรวจร่างกายหาร่องรอยแล้วนะคะ
ว่าถูกคมคืนจริงหรือไม่อย่างไร